มากันที่ข่าวนี้ดีกว่าพี่แอนทองผสมจะลาวงการ

คนตกอกตกใจนะคะเพราะว่าเอ้าเห็นพี่แอนละครก็เยอะหนังก็มี

ไม่ใช่จะลาวงการได้ยังไงค่ะคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
แอนบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิด
คืออย่างนี้ค่ะเจอพี่แอนล่าสุดนะคะก็คว้ามาอัปเดตกันหน่อยนะคะ
แอนบอกว่าโหไม่ได้ไปไหนหรอกจ้าเข้าใจผิดกันแล้ว

คือประเด็นเนี่ยที่มันคนเข้าใจผิดมันเป็นแบบนี้ค่ะ

พระเอกดังน้องต่อธนภพเนี่ยเขามาแซวพี่แอน

แอนแกก็ตอบแก้เขินแก้เกี้ยวไปแล้ว

คืออย่าเพิ่งมาร่วมงานพี่เลยอีกสองปีพี่ก็จะหมดอายุแล้ว

คือตอบเอาสนุกนะคะแต่ว่าจริงแล้ว

แต่สิ่งที่ปังอีกเรื่องคือนอกจากต่อธนภพแล้วค่ะ
ยังมีพระเอกรุ่นน้องอีกหลายคน

อยากร่วมงานกับพี่แอนเพียบเลยค่ะ

มันยังหาเงินได้อยู่

เมื่อกี้คุณผู้ชมเมาเรื่องพระเอกรุ่นน้องไปแล้วนะคะ
ก็ต้องบอกว่านางเอกเคมีเนอร์เซอรี่ตัวจริงเสียงจริงก็คือ

นี่แน่นอนจริงนะคะประกบพระเอกรุ่นน้องคนไหนก็ฟินดีงามไปหมดค่ะ
อยากให้ดูสิ่งนี้คุณผู้ชมในรอบการ่าภาพยนตร์มายาพิสวงศ์ค่ะ
พระเอกหนุ่มน้อยของพี่แอฟทุกคน

คุณต่อธนภพก็มานะคะน้องตีก็มีไหนจะนนกุลด้วย
คุณผู้ชมดิฉันอิจฉาตาร้อนมาก

ก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานค่ะแล้วก็คือทุกคนก็น่ารักมากก็มาให้กำลังใจซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็ได้บอกแล้วว่าเอออันนี้ไม่ไม่ได้กล้าเชิญเกรงใจอะค่ะไม่ใช่อะไรก็คือหลักๆเลยคือเกรงใจ

เป็นทางการแต่พอใกล้ๆก็เริ่มรู้สึกว่า มามาก็ได้มาก็ได้

อย่างเงี้ยมันดีตลอดเลย มันดีเหลือเกิน ดีไว้
ก่อนดีไว้ก่อนก็ดีค่ะหมายถึงว่าเคมีเข้ากับทุกคนไว้

ไม่ได้ว่าเคมีเท่ากับทุกคนไว้ก่อนก็ดี